ประเด็นที่แฟนนางงามยังพูดถึงเนี่ยมีหลายเรื่องเหมือนกัน
แอนนาเสืองามเอี่ยมที่แบบว่าไปไม่ถึงฝันไม่ผ่านเข้ารอบสิบหกคนสุดท้าย
นนางงามปาดน้ำตากันเป็นแถวเพราะว่าหลายคนก็เชียร์น้องเนาะ
การประกวดจบไปพักใหญ่แล้วแต่ว่าดราม่าออกมาไม่เว้นแต่ละวันค่ะ
ซึ่งงานนี้ตั้งใจจัดขึ้นเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนนางงามที่คอยส่งแรงเชียร์น้องมาโดยตลอดค่ะ
จัดมาเลยค่ะแฟชั่นโชว์ชุดราตรีจำลองภาพขึ้นประกวดในวันนั้น
ทั้งชุดที่ใส่อวดชมในวันจริงแล้วก็ชุดที่ได้ใส่คนมาให้แฟนนางงามได้ชมกันแบบใกล้ๆติดขอบจอติดขอบเวทีกันอีกครั้งเลยนะ
ประเด็นนางงามรุ่นพี่ออกมาวิจารณ์การเขียนโปรไฟล์แนะนำตัวนะที่อาจทำให้ชาวต่างชาติไม่เก็ต
เรื่องอาหารเหลือจากพระเก้าก้นบาท
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในชีวิตจากกองขยะ
รวมไปถึงจุดที่หลายคนมองว่านี่แหละที่ทำให้แอนนาพลาดมงกุฎ
นั่นก็คือการตอบคำถามในห้องดำค่ะ
ที่ไม่ได้โชว์สกิลในเรื่องของภาษาอังกฤษด้วย
ต้องมีล่ามเข้าไปช่วยอะไรยังไงก็แล้วแต่

คนที่รู้ดีที่สุดว่าทำเต็มที่แล้วหรือยังคือตัวแอนนาเอง

เพราะฉะนั้นแอนนาไม่รู้สึกเสียใจหรืออะไรเลย

เพราะเราก็คาดหวังเนอะแต่ว่าผิดหวังก็ไม่เป็นไรค่ะ
คนที่ได้รับตำแหน่งก็คือสมตำแหน่งแหละ
แต่ว่าพอมองย้อนกลับไปมันมีเรื่องราวที่มันน่าจดจำเยอะมาก

แอนนารู้สึกว่าในห้องดำแอนนาทำเต็มที่แล้วค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่ามีคนเห็นหรือว่าคนที่ฟังของแอนนาฟัง

แต่สำหรับแอนนาแอนนาว่าแอนนาทำดีแล้ว

พี่เขามีเวลาทำแค่นั้นเองแต่สำหรับแอนนาแอนนา

ไม่ค่อยคิดอะไรมากกับพวกดราม่าค่ะก็อย่างที่บอกทำเต็มที่แล้วจริง
แล้วมันมีเวลาแค่นั้นมาทำเองไหมคะ รอเล่นดีแล้วอันนี้สวยแล้วสำหรับแอนนาพอใจค่ะ
พอใจในสิ่งที่ตัวเองทำเต็มที่แล้วเราเองก็เป็นกำลังใจให้น้องกันดีกว่านะคะ
แม่ปุ้ยยืนยันเรื่องของโปรไฟล์แนะนำตัวของน้องแอนดาเนี่ยมีทีมผู้เชี่ยวชาญทางภาษาอังกฤษช่วยดูแลเรียบร้อยเลยค่ะ
ซึ่งมองว่าข้อมูลที่นำเสนอออกไปเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นสตอรี่ชีวิตที่น่าสงสารน่าสงสารอย่างที่ถูกวิจารณ์
พร้อมกับวอนว่าหยุดดราม่าเถอะเพราะว่าสื่อต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ย
เขากลับเลือกนำเสนอเรื่องราวของแอนนาในมุมของนางงามที่มีความสุขกับชีวิต
แล้วก็มองเรื่องราวมุมบวกซะมากกว่าค่ะมีแต่ที่อย่างน้องแอนนาบอกนี่แหละว่าไม่เคยพอใจ